คุณผู้ชมคะชาวนาที่ประสบปัญหานาข้าวเสียหายจากฝนแล้งฝนทิ้งช่วงเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะคะ
เร็วนี้จะได้รับเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิฟรีครัวเรือนละ ห้าสิบ กิโลกรัมค่ะ

เพราะว่าคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติงบประมาณเพื่อดำเนินการมาแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท
นายประสงค์ประภัยพงศ์รักษาราชการแทนอธิบดีกรมการข้าวบอกว่า
มีการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ข้าวแก่เกษตรกรที่มีแปลงปลูกข้าวเสียหาย
อยู่ในพื้นที่ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน

ตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมปีที่แล้ว

ครอบคลุมพื้นที่ ยี่สิบสาม จังหวัดทั่วประเทศ
ภายใต้กรอบวงเงิน สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทค่ะ
มีการรายงานให้นายกฤษฎาบุญราชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ทราบถึงความพร้อมและแนวทางการปฏิบัติแล้ว
ซึ่งจะมีการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี
ให้เกษตรกรไปปลูกในฤดูนาปีปี สองพันห้า

หรือตกครัวเรือนละไม่เกินห้าสิบกิโลกรัมค่ะ
สำหรับคุณสมบัติของเกษตรกรที่จะได้รับการช่วยเหลือนะคะ
ต้องเป็นผู้ที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวหอมมะลิไว้
กรมส่งเสริมการเกษตร
แปลงปลูกเสียหายโดยสิ้นเชิง
และอยู่ในพื้นที่ประกาศเขตภัยพิบัติแรง
ซึ่งจะต้องทำประชาคมในระดับอำเภอ
เพื่อรับรองว่าเป็นผู้ที่ได้รับความเสียหายจริงเท่านั้นค่ะ